อีกหนึ่งเรื่องมาฟ้องร้องบนโลกออนไลน์กันอีกแล้วนะคะ

อยู่โดนเรียกเก็บค่าเสียหายไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
บอกว่าถ้าไม่ยอมจ่ายไม่ให้ออกจากร้านด้วยค่ะ

ถึงมีการทำทำผมไปแล้วก็ล็อกร้านไป

คดีว่าราคาเท่าไหร่ไม่บอก
แต่พอคิดเงินคิดเงินมาพันห้า
อ่าพันห้าไม่พอไม่เป็นไรค่ะ
ก็เลยบอกว่าอ๋อพี่ขอแจ้งราคาหน่อยได้ไหมว่า
ทั้งหมดราคาเท่าไหร่อะไรยังไง

นางบอกเอามาพันหนึ่งแล้วกันหรือพันสองก็ได้

ออกมา

ก็มีการบรรยายเหตุการณ์ไปนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยสมาชิกเฟซบุ๊ก

เหตุการณ์หลังเธอได้ไปใช้บริการสระผม
แล้วก็อบไอน้ำที่ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งย่านพัทยา
แต่กลับถูกเจ้าของร้านคิดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ซึ่งเธอรู้สึกว่าแพงเกินจริงไป

ก็มีพฤติกรรมที่พูดจาโวยวาย

เตือนภัยอย่าหลงไปทำเด็ดขาดนะคะ
มือชกราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ไม่จ่ายเนี่ยล็อกไว้ในร้านไม่ให้ออก
แต่พอจ่ายเงินแล้วเจ้าของร้านก็พยายามไล่ออกจากร้าน

ชาวเน็ตจำนวนมากก็มาแสดงความคิดเห็นนะคะ
โดยก็สงสัยกันว่าเอ๊ะร้านนี้หน้าตาคุ้นนะ
เหมือนเคยเป็นข่าวไปเมื่อปี ห้าเจ็ด
เป็นข่าวมีคนมาร้องเรียนผ่านสื่อโซเชียลแบบนี้เหมือนกันนี่แหละค่ะ
ว่าเจอร้านทำผมที่พัทยาแพงเกินจริง

เพียงแต่เปลี่ยนชื่อป้ายร้านเท่านั้นนะคะ
นี่ไงร้านดังในตำนานของพัทยาค่ะ
เคยออกข่าวดังเกือบทุกช่องเมื่อปีที่แล้ว

แล้วก็เปิดร้านใหม่เปลี่ยนชื่อแต่เจ้คนเดิม

สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเราติดต่อไปยัง
นางสาวกระหนกวันวิริยสหกิจ

นี่ถามราคาก่อนหรือเปล่าลาก่อนไปทำนะคะ

สอบถามราคากับ เจ้าของ ร้านแล้วถึง สอง รอบ ไม่ อันนี้ คือหนู จรรยาบรรณนะคะคน
แต่เจ๊เจ้าของร้านเนี่ยไม่ยอมตอบ
จึงคิดว่าคงไม่แพงมากหรอกมั้ง

เจ้าของร้านกลับคิดราคาที่แพงเกินจริง
แล้วก็ยังแจกแจงไม่ได้ด้วยว่าราคานี้มีค่าอะไรบ้าง
ทั้งที่เป็นแค่การอบไอน้ำธรรมดา
แถมมีการพูดจาข่มขู่ด้วย

พยายามติดต่อไปยังเจ้าของร้านเสริมสวยนี้นะคะ

แล้วก็ได้รับคำตอบที่บอกว่า
ไม่อยากจะชี้แจงเรื่องนี้เพราะว่าไม่อยากเป็นข่าว
ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายรับเรื่องร้องเรียนกรมการค้าภายใน

ร้านเสริมสวยต้องมีการติดป้ายระบุราคาชัดเจน
แล้วก็ห้ามเก็บเงินในราคาที่เกินตามที่ระบุไว้
ถ้าเกินกว่าในที่ระบุเนี่ยมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
จริงตามร้านค้าก็ต้องมีการแจกแจงราคาที่ชัดเจน
เห็นได้ชัดแล้วก็ถ้าราคาไม่เป็นไปตามนั้นก็คือว่าผิดกฎหมาย
ราคาการอบไอน้ำมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะ
ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ยี่ห้ออะไร

ใช้ผลิตภัณฑ์มากน้อยขนาดไหน
อุปกรณ์ในการอบไอน้ำก็มีหลายแบบ

คืออุปกรณ์ก็แตกต่างราคาก็จะแตกต่างกันไป
แต่สิ่งสำคัญที่จะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้
ติดป้ายราคาให้ชัดเจนคุณต้องบอกราคา
และถ้าเรารู้สึกว่ามันแพงเกินไปเราไม่พอใจ

ถูกนะคะแล้วก็ถ้าถามก็ชี้แจงตั้งแต่แรก

ไม่ได้อยากตั้งใจจะโกงราคาจริงๆ ค่ะ